คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องของน้องน้ำกันหน่อยนะคะ
เป็นคดีที่ในจ้างทำร้ายร่างกายจนน้องน้ำเสียชีวิต
แล้วก็นำศพไปฝังอำพรางฝังไว้ตั้งห้าปีแล้วนะคะ
นายจ้างก็ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้เป็นคนฆ่า
ธอมคนสนิทเป็นคนฆ่าตัวเองแค่ช่วยนำศพไปฝังเอาไว้
ตอนนี้ก็ต้องมีการตรวจเรื่องของกระดูกของศพที่เจอที่คาดว่าเป็นน้องน้ำ
ตรวจว่าใช่น้องน้ำจริงหรือเปล่า
คือกระดูกฝังไว้นานเขาบอกว่าคือนานห้าปีเนี่ยตรวจสอบค่อนข้างยาก
ก็เลยใช้เวลาหน่อยวิธีการก็คือไปตรวจว่าตรงกับแม่ของน้องน้ำหรือเปล่า
ตรงกันก็แน่นอนแล้วล่ะว่าศพที่เจอคือศพของน้องน้ำที่ถูกฝังไว้ที่เพชรบุรีเนี่ยนะคะ
คุณแม่ของน้องน้ำก็คือนางจันจีราศรีศักดิ์ค่ะ
ก็ไปที่ฟังผลนะคะที่มีการตรวจโครงกระดูกที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
น้องน้ำก็คือนางสาวจริยาศรีศักดิ์ค่ะถูกนายจ้างฆ่าฝังอำพรางศพไว้ที่บ้านพักที่จังหวัดเพชรบุรีนานห้าปี
นางปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาก็ไปด้วยนะคะ
พลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตาโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
พลตำรวจโทในแพทย์วิทูนิติวรางกูลนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ
และพันตำรวจเอกนายแพทย์พวัตประทีปวิสรุตรักษาราชการแทนผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ก็เปิดเผยว่าการตรวจชนสูตรโครงกระดูกค่อนข้างยาก
เพราะศพถูกฝังเอาไว้นานค่ะ
อย่างที่บอกว่าวิธีก็คือต้องตรวจ ดี เอ็น เอ ก็คือสกัด ดี เอ็น เอ คือมันจะต้องค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควร
สุดท้ายแล้วเนี่ยแพทย์ได้สกัดแล้วก็ระบุผลออกมาว่าเป็นน้องน้ำจริง
เพราะดีเอนเอตรงกับคุณแม่นะคะ
ก็เลยระบุความสัมพันธ์ได้ว่าศพที่เจอก็คือเป็นแม่ลูกกันกับนางจันทิรา
แต่จากการชนะสูตรไม่เจอรอยแตกร้าวที่โครงกระดูกแล้วก็ไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจนได้ค่ะ
ตัวคุณแม่คุณแม่จันทิราเนี่ยก็บอกว่าตลอดเวลานะคะระหว่างรอผลเนี่ย ก็ทำใจมาตลอดก็รับรู้มาตลอดละว่าโครงกระดูกที่เจอน้องน้ำแน่ๆ ลูกสาวของแม่แน่ๆแม่ก็ทำใจมานะคะครับอืม
วันนี้พอผลออกมาชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์และแม่บอกว่าอย่างน้อยก็รู้สึกโล่งใจอยากนำลูกสาวกลับบ้านเกิด
เพราะว่ารอคอยมาอย่างทุกข์ทรมานตลอด ห้า ปี ไม่กังวลในเรื่องที่ถูกข่มขู่ค่ะ คุณแม่บอกว่ามั่นใจในการทำงานของตำรวจว่าจะสามารถคลี่คลายคดี แล้วก็จับผู้กระทำความผิดที่เหลือมาลงโทษให้ได้ทั้งหมด
หลังจากนี้จะนำโครงกระดูกของน้องน้ำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดบางขุนไทรจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
แม่มั่นใจตั้งแต่เจอน้องวันแรกเพราะแม่มั่นใจแล้วใช่ไหมคะอันนี้ก็รอผลนิติของคุณหมอว่าเออใช่แน่ๆค่ะแม่ก็เบาใจอีกสักนิดนึงเพราะหลังจากนั้นแล้วก็ตามกระบวนการของกองปราบก็มีหน้าที่ทำได้เต็มที่ค่ะ เพราะแม่มั่นใจว่าเป็นน้องแน่ๆต่อไปนี้แม่ไม่กังวลใจแล้วค่ะแม่มอบหน้าที่ให้ทางกองปราบเท่านั้นค่ะเพราะว่าเชื่อมั่นมาตลอดค่ะแล้วก็ทำงานได้เร็วมากเลย ทีนี้ก็เกิดคำถามนะคะว่า ทางสถาบันนิติเวชวิทยาบอกว่าจากการชัน ครับ
อุดเนี่ยไม่พบรอยแตกราวที่โครงกระดูกแล้วก็ไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจนได้เพราะผลมาแบบนี้เนี่ยจะไปกระทบกับรูปคดีหรือเปล่านั่นสิผลตำรวจเอกวิรัชชัยบอกว่าไม่มีผลเสียต่อรูปคดีค่ะเพราะว่ามีพยานหลักฐานและประจักษ์พยานยืนยันว่ามีผู้กระทำให้เสียชีวิตนะคะตอนนี้ตำรวจอย
กำชับตำรวจท้องที่ให้ดูแลรักษาความปลอดภัยพยานและผู้เสียหายด้วยนะคะ
ก็มีที่คุณแม่บอกว่าถูกโทรศัพท์มาข่มขู่
ใช่ค่ะตำรวจบอกกำลังตรวจสอบเพิ่มเติมอยู่นะครับ

เพราะว่าผู้ต้องหาคนสำคัญก็คือ
ได้รับการประกันตัวไปไงใช่ค่ะถ้าเกี่ยวข้องก็จะเอาหลักฐานไปขอสารว่าขอให้เพิกถอนคำประกันตัว
โมนาก็กลับคำให้การบอกว่าตัวเองไม่ได้ฆ่าด้วยนะคะ